แต่มันไม่ใช่มีเฉพาะแค่นั้นหรือเปล่า
น้ำแข็งน้ำแข็งอ่านพาดหัวตัวไม้ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้พี่หน่อย
เนี่ยดูสิ นะอ่านอ่านให้จบยันยันพาดหัวเลยนะ
อุ้ย สมศักดิ์ด้วย
สมศักดิ์ฟัน สยบมรสุมเฉาทั้งสอบทุจริตจัดซื้ออุปกรณ์
เสียเบลลี่ตบทรัพย์สิบล้าน

คือเอาล่ะเรื่องล่าสุดเนี่ยคือเรื่องที่คุณชูวิทย์ออกมา
แต่วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐของคุณผู้ชมเนี่ย
ลงเอาไว้ชี้ไปถึงอีกหลายเรื่อง
เอาไปดูคำสั่งก่อนคุณสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ลงนามในคำสั่งลงวันที่เมื่อวานนี้เลยสิบแปดมกราคมคุณผู้ชม
สั่งย้ายนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ให้ท่านไปปฏิบัติหน้าที่ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
และให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ครับ
แล้วสลับให้พันธบตรีสุริยาสิงหกมล
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

คุณผู้ชมมีรายงานว่าคำสั่งย้ายฟ้าผ่าย้ายด่วนในครั้งนี้
สืบเนื่องมาจากกรณีที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิต
ออกมาแฉว่ามีเจ้าหน้าที่สิบห้านายพลเรือนหนึ่งคน
เข้าไปบุคคลบ้านพักกงศูนย์ใหญ่นาอูรู
ในบ้านไปเจอคนจีนหนึ่งคนซึ่งคนจีนคนนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทา

ปรากฏเป็นข่าวหลังการบุคคลครั้งนี้คุณผู้ชม
มีการยักยอกเงินของกลาง มีการเรียกรับผลประโยชน์ อืม
แบ่งกันไม่พอหรือไม่อย่างไรไม่รู้แต่เรียกไปอีกรวมแล้วเกือบสิบล้านบาท
แล้วที่สำคัญคือยอมปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
จนทั้งหมดสามารถหนีออกนอกประเทศไปได้

อ้าว เรื่องนี้ต่อมาทำให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาสอบปากคำแต่ยังไม่มี คือยังไม่ทันมีการเปิดเผย
ผลสรุปแหละว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับ
มันไปเชื่อมโยงกับผู้บริหารท่านใดหรือไม่นะยังไม่ทันสรุปนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้สิบโมงเช้า
ท่านจะแถลงข่าวแถลงเรื่องอะไร
ท่านจะพูดหรือเปล่านักข่าวถามท่านแน่ล่ะ
อันนี้คือเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธินเลยนะ
เข้ามาได้ยังไงออกไปได้ยังไง
แล้วที่ทนายรณรงค์ออกมาร้องด้วยเรื่องนี้ด้วย
แล้วก็ไหนจะมีเรื่องของทุนจีนสีเทาด้วย
ก่อนนะย้ำก่อนว่าการสั่งย้ายในครั้งนี้
ยังไม่ได้มีผลสรุปว่าท่านไตยฤทธิ์เนี่ยท่านมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อาจจะเป็นกระบวนการในการบริหารหรือไม่
ในการที่ย้ายเอาไว้ก่อนเพื่อให้การตรวจสอบมันโปร่งใส
คุณผู้ชมครับที่น่าจับตามองอีกหนึ่งสัญลักษณ์วันนี้
เขานัดที่จะสวมเสื้อสีเหลืองกัน
วันนี้ไปดูที่ตึกที่แจ้งวัฒนะจะเหลืองทั้งตึกหรือเปล่า
ทำไมต้องเหลืองระเบิดเขาบอกว่าสีเหลืองเนี่ย
จะเป็นการแสดงจุดยืนต่อต้านการทุจริต ของผู้บริหาร
เพราะผมไม่ได้พูดนะอันนี้คือจุดยืนที่
คือเรื่องของการใส่เสื้อเหลืองมันก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
แต่สุดท้ายแล้วต้องไปรอพิสูจน์ความผิดกันอีกทีหนึ่ง

นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะพาด หัว พาดหัวไม้ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ เลย อืมโอ้ ครับ